รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
รถคันนี้มันเป็นนินจาหรือเปล่าอยู่ดีๆมันก็มีควันออกมาแล้วแบบหายตัวได้ไหมหรืออะไร ถอดกุญแจออกแล้วแต่ว่ามันยังไม่ดับครับ อ้าว
ยอมดับเอากุญแจออกแล้วเครื่องก็ยังติดอยู่ ใช่ครับ ครับคุณปู่พอควันจางอะไรแล้วเรียบร้อยไปดูที่รถ เห็นสภาพลูกเราว่าถอดอะไรออกไปหมดแล้วเป็นไงฮะ มึงจะกลับยังไงวะเนี่ยมึงดึงกูเกี้ยงนะ
ต่อไม่ถูกไม่รู้จะต่ออะไรก่อน

วันนี้หนูจะทำเพื่อปู่กับย่านะครับ

และเพลงที่หนึ่งมูลค่า
น้องทรัพย์ร้อง ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้

ชมทั่วประเทศเลยนะครับ

เรามีนัดกันทุกวันเสาร์

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ

พบกับเราสองคนในรายการ
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่ง

ดีใจทุกครั้งนะครับที่ได้มาทำรายการนี้
มีความสุขทุกครั้งเพราะว่าเราจะได้มาเจอสิ่งดี
แล้วตอนนี้ก็ได้มาเจอกับน้องที่น่ารักกันอีกแล้วนะครับ

นักสู้รุ่นจิ๋ว

แต่พลังงานดีพลังงานขับเคลื่อนนะคะ
เป็นไปในทิศทางบวกเป็นเด็กดีทุกคนเลยค่ะ
ในเมื่อเป็นเด็กดีแบบนี้รับเงินเท่าผู้ใหญ่แน่นอนค่ะ
ร้องครบสิบหยิบไปเลยหนึ่งล้านบาทครับ
ใน ปีที่แล้วเรามีนักสู้รุ่นจิ๋วที่
น่าจะทำเงินได้สูงสุดไปน่าจะเป็นน้องเชน

ปีนี้ดูสิว่าจะมีนักสู้รุ่นจิ๋วคนไหนนะครับ

เรื่องเงินนะคะแต่ละคนทำได้ไม่เท่ากัน
แต่เรื่องราวความเข้มข้นในชีวิตบอกได้เลยค่ะว่า
สูสีและเบียดกันมากเพราะว่าแต่ละคนมีเรื่องราวที่เรียกได้ว่า
ตกอยู่ในสภาวะลำบากแบบเข้มข้นค่ะเหมือนน้องคนนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครั้งที่แล้วดูภาพเรื่องราวชีวิตไปแล้วบอกได้เลยค่ะ
ถึงจะยากจนคนแขนลำบากลำบลกันขนาดไหน
แต่ครอบครัวนี้มีรอยยิ้มเสมอค่ะไปดูภาพเรื่องราวชีวิตกันก่อนค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายรพีพัฒน์นามสกุลสินวัฒน์

ที่บ้านของผมมีอยู่ด้วยกันหกคนครับ

ที่บ้านของผมมีอาชีพค้าขายครับ
ปู่กับย่าขายเสื้อผ้าตามตลาดนัดครับผมเป็นเสื้อผ้าแบบเสื้อยืดแล้วก็กางเกง
ยีนกางเกงวอร์มครับ ส่วนพ่อกับแม่ของผม
ผมขายชุดชั้นในครับแล้วก็กาง

ขายตามตลาดนัดเหมือนปูกับย่าครับ
ผมไปช่วยแม่ตั้งร้านครับ
แล้วก็ไปขายของไปทอนตังค์ใส่ถุงให้แม่ครับ
ผมไม่เคยอายกับการขายชุดชั้นในผู้หญิงครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ขายเราก็จะไม่มีอะไรกินครับ
ขายของไม่ดีค่ะเพราะว่าถ้าออกไปฝนตกก็ไม่ได้ขาย

ถ้าเราไม่จ่ายรายเดือนเขาก็ไม่ให้เราขายของที่เดิม
แล้วเราก็อยากแบบอยู่ที่เดิมให้ลูกค้ารู้จัก
การค้าขายมันก็ซบเซามันไม่เหมือนก่อนค่ะ

อย่างบางวันแม่ออกไปบางทีก็ขายได้สามร้อย ห้าร้อย เจ็ดร้อยก็มี
น้องทรัพย์เป็นเด็กดีค่ะ ขยัน
เวลาที่รู้ว่าแม่ไม่มีเงิน
หรือว่ารู้ว่าแม่แบบขายของไม่ดีเขาก็คอยช่วยปลอบค่ะ

เป็นเด็กที่แบบว่าไม่เคยทำให้แม่ทุกข์ใจเลย
แค่แม่ขออย่างเดียวว่าเอออย่าดื้อนะ
ช่วยแม่ทำงานบ้านนะอะไรเงี้ยเขาช่วยได้ทุกอย่างเลยค่ะ
แล้วที่สำคัญเขาก็กระตันอยู่กับผู้มีพระคุณ

ทั้งฝั่งปู่ย่าแล้วก็ฝั่งตายายค่ะ
เขาก็จะคอยช่วยเหลือทุกคนค่ะ
น้องทรัพย์เป็นคนจิตใจอ่อนโยน
เป็นคนเรียนธรรมะเก่ง
ตอนนี้น้องซาก็จบเอกแล้วอะนักทำเอกอะ

ภูมิใจมากภูมิใจกับหลานคนนี้มาก
ก่อนไปโรงเรียนก็ต้องหอมต้องกอดทุกวัน
ช่วงนี้ขายของได้ประมาณวันละเจ็ดแปดร้อยครับ
ซึ่งเจ็ดแปดร้อยผมก็จะเอาไปซื้อของ

อีกส่วนหนึ่งใช้จ่ายภายในครอบครัวครับ
แล้วก็จะเอาอีกส่วนหนึ่ง
ไปให้ตากับยายที่อยู่จังหวัดสุรินทร์ครับ
ตากับยายตอนนี้เขาป่วยหนักครับ
ตาเป็นมะเร็งในกระเพาะปัสสาวะ
ตาก็จะปัสสาวะทางช่องท้องครับ

แล้วเขาก็ต้องซื้อถุงเพื่อเจาะสายปัสสาวะ
เขาต้องใช้เงินเพื่อซื้อถุงชุดหนึ่งประมาณห้าร้อยครับ
แล้วถุงหนึ่งก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์
ถ้ารักษาดีก็ใช้ได้ประมาณสองอาทิตย์ครับ
ยายก็เป็นโรคหอบหืดด้วยครับ

ถ้าตาดูอยู่ อยากบอกว่าหนูรักตากับยายมากนะครับ
หนูจะตั้งใจขายของส่งเงินให้ตากับยายนะครับ

ตอนนี้นะครับสิ่งที่ผมเป็นห่วงที่สุดก็คือรถของปู่กับย่าครับ
รถคันนี้นะครับอายุประมาณเกือบสามสิบปีแล้วครับ
เป็นรถที่เขาใช้ไปตลาดนัดครับ

ช่วงล่างมันเน่ามันพังหมดแล้วครับ

ถ้าปู่ขับรถผมก็ต้องเอาผ้าไปเช็ดกระจกให้ปู่ครับ
เพราะว่าไม่งั้นปู่เขามองไม่เห็น

มันก็จะสะเทือนครับตอนขับรถไป
ล้อรถนี่ก็สี่ข้างก็สี่ยี่ห้อครับ
แล้วสี่ล้อเนี่ยครับขอบก็ไม่เท่ากันสักเส้นครับ

พอมีคนเอายางมาเปลี่ยนก็ถามว่าให้ฟรีไหม
ถ้าเกิดให้ฟรีเขาก็เอามาใส่เนี่ยครับ
สภาพภายในรถนะครับก็เหล็กมันผุหมดแล้ว
พื้นรถก็ทะลุเกือบหมดทั้งคันแล้วครับ
ถ้านั่งไม่ดีก็ขามันก็อาจจะตกถึงพื้นได้ครับ
เวลาขับรถเนี่ยครับปู่ผมจะเหมือนเจ้าเข้าเลยครับ
เพราะว่ามันสั่นตลอดเวลาครับ
ก็เสียวเก่งนิดหน่อยครับ
เพราะว่าตอนที่ปู่ขับรถอะครับ
ปู่ห้ามห้ามปล่อยพวงมาลัย
ถ้าเกิดปล่อยมันก็จะลงข้างทางไปเลยครับ
ก็ทำให้อันตรายอยู่ครับ
น้ำมันเครื่องนี่สามปีก็ยังไม่ได้ถ่ายเลยครับ

ไดสตาร์ทเสียพอเวลาสตาร์ทรถเนี่ยครับ

ในซอยผมก็จะเป็นซอยยาวๆครับ

ก็จะเข็นไปข้างหน้าจนกว่ารถมันจะติดครับ

พอมันสุดซอยแล้วก็ต้องดึงถอยหลังกลับมาครับ

ควันรถมันขึ้นตรงกระโปรงรถอะครับ

มันขโมงทั้งรถเลยอะครับ
ผมก็เรียกปู่กับย่าออกมาครับ
ย่าออกมาทิ้งของเลยทิ้งของ

ก็เลยถอดสายทั้งหมดในรถครับ

สตาร์ทก็ไม่ติดครับ

เพราะว่าอาการรถมันย่ำแย่เต็มทีแล้วอะ

แต่ผมก็ยังไม่มีเงินที่จะทำมัน

ปู่รู้ครับว่ารถเนี่ยมันอยู่ในสภาพที่อันตราย
ต้องพยายามขับช้าไม่เกินหกสิบ
เพราะว่าถ้ามันเกิดปัญหายางระเบิด

ก็จะเอาเงินส่วนหนึ่งไปให้ปู่กับย่า

กลัวจะอันตรายถึงชีวิตครับ

ที่อยู่จังหวัดสุรินทร์รักษาตัวเองครับ

มาพบกับนักสู้ชีวิตรุ่นจิ๋วของเราคนล่าสุดนะครับ
ทรัพย์เด็กน้อยผู้หากินอยู่กับตลาดนัด

เพื่อครอบครัวครับ

คนกลางคุณปู่โชคนะฮะ

สตาร์ทที่รถคันนั้นก็แล้วกัน

คือมันมันทุกจุดเลยอะครับทรัพ

ไม่รู้ว่าจะเอาไปซ่อมอะไรก่อนเลย

แล้วแบบหายตัวได้ไหมหรืออะไร
เหตุการณ์ที่มันควันขึ้นนี่มันคืออะไรครับ
มันก็คือวันนั้นนะครับ
ปู่เขาจะดับรถแล้วครับ
ถอดกุญแจออกแล้วแต่ว่ามันยังไม่ดับครับ

ใช่ครับพ่อก็ไปทอดสายออกหมดครับ

พอหายตกใจว่ารถเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้นึกในใจเอากลับบ้านยังไงอะ

คุณปู่พอควันจางอะไรแล้วเรียบร้อย

เห็นสภาพลูกเราว่าถอดอะไรออกไปหมด

ต่อไม่ถูกอะไม่รู้จะต่ออะไรก่อน

ใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะสตาร์ทกลับมาได้เหมือนเดิม

ก็เรียกช่างข้างบ้านมาให้มาดูให้หน่อย
ข้างบ้านพอดี โทรเข้ามาก็ระยะทางก็ประมาณยี่สิบกิโล
แล้วเขาก็มาซ่อมเขาก็มาเสียบสายให้สุดท้ายก็สตาร์ทติด

เขาก็เลยแนะนำว่าให้ให้เอาเอาถอดกองออกแล้วก็เอามืออุดกองอากาศ
ถ้ามันถ้ามันค้างอีกคือชะลอวิ่งอย่าวิ่งเร็ว
แล้วก็เวลามันค้างอีกเนี่ยเราก็จอดรถปลดเกียร์ ว่างแล้วก็เอามือไปอุดที่ที่ ค่ะ
กองอากาศ เหมือนเหมือนคนอุดจมูกปุ๊บเดี๋ยวเครื่องจะ ดับเองครับกองอากาศ ใช่มันก็

ให้รถหายใจไม่ออกรถรถจะหยุด
เห็นตอนท้ายภาพชีวิตเห็นบอกว่าอยากได้เงินนะส่วนหนึ่งเนี่ยจะแบ่งไปซ่อมรถ
คุณปู่คิดว่าการที่เราจะซ่อมรถเนี่ยค่ะเราต้องใช้เงินเท่าไหร่เหรอคะ
ถ้าซ่อมก็ต้องมีถึงหกหมื่นนะครับ
คุณปู่หกหมื่นซื้อคันใหม่ได้ไหม?

ไม่ไม่คันที่มันดีกว่านี้อีกสักนิดนึงในราคาหกหมื่นได้ไหม
ไม่บอกว่าเราใช้มานานแล้วก็ไม่อยากจะขายเขาอะ
เสียดาย ไม่ใช่เสียดายคือมันเหมือนคนในครอบครัวเราอะ
มันเป็นความผูกพันนะยัง ไงก็ต้อง ต้อง คือ คือเสีย จริงๆก็ ต้องซ่อม มันมัน มันพาเรามาจน มีลูกมีหลานน่ะ
เท่ากับว่ารถคันนี้เหมือนคนในครอบครัวแล้ว ใช่ครับ
แต่ยางเนี่ยสี่เส้นไม่เหมือนกันสักเส้นเลยนะคะ
แล้วคนละ ไซส์ด้วย มีขอบสิบห้าขอบสิบเจ็ดขอบสิบหกขอบสิบสี่ครับสี่ล้อ
บอกเลยว่าถ้าคิดว่ารถคันนี้เป็นคนในครอบครัวเท่ากับว่าตัดแต่งพันธุกรรมเละเทะมากเลยนะคะ
รถคันนี้อยู่กับครอบครัวเรามากี่ปีแล้ว ยี่สิบแปด ยี่สิบแปด
ปีครับ เรียกว่าผูกพันก็คือเรียกว่าน้องทรัพย์เนี่ยโตมา
ก็เห็นพี่คนนี้แล้วนี่เป็นคนในครอบครัวเลยพี่รถคันนี้นะ ใช่ค่ะ
ครับวันนี้ เราจะมาแข่งขันก่อนจะเริ่มเกมมีอะไรอยากพูดกับคุณปู่แล้วก็คุณย่าบ้าง
อยากบอกกับปู่ย่าว่า ปู่กับย่าทำเพื่อหนูมามากแล้ว วันนี้หนูจะทำเพื่อปู่กับย่านะครับ
ตอนนี้เรามาเริ่มการแข่งขันกันนะครับทรัพย์ก็เป็นธรรมเนียมครับเดี๋ยวอาจจะถามก่อนนะครับ
ว่าน้องทรัพย์มารายการของเรานะครับร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ต้องการเงินทุนเอาไปทุนสู้ชีวิตจากรายการของเรานะครับ เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นบาทครับ หกหมื่นบาทครับ
หมื่นที่น้องอยากได้เอาไปทำอะไรบ้างครับ
ก็จะเอาไปซ่อมรถครับแล้วก็ส่งให้ตากับยาย แล้วก็เอาไว้ให้แม่ลงของครับ
คุณปู่กับคุณย่าอยู่ตรงนี้แต่เรายังมีคุณตากับคุณยายด้วย
ที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วท่านก็ไม่สบายทั้งคู่นะคะเดี๋ยวเราแข่งเกมกันก่อน
และเรามาคุยเรื่องราวที่ยังมีอีกเยอะเลยนะคะสำหรับครอบครัวนี้นะคะ
บาทนะครับทรัพย์ต้องร้องเพลงสี่เพลงถ้าร้องให้ได้สี่เพลงเรามีตัวช่วยให้สามตัว
ได้เงินให้คุณปู่เอาไปซ่อมรถแน่นอน ตอนนี้พร้อมจะแข่งเกมหรือยัง
พร้อมแล้วครับพร้อมจะสู้หรือยังพร้อมครับโอเคมา
เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
ตรียิ่งใหญ่มาเลยค่ะ รู้จักไหมครับเพลงนี้ ก็ฟังผ่านหูมามั่งครับ
เพลงอะไรครับเสรีขอพรครับเคยร้องมาไหม

เคยฝึกแล้วเนื้อเพลงคิดว่าถูกต้องหมดไหม

ในเพลงแรกนี้ต้องสู้อย่างเดียวนะครับ

มีสิทธิ์ครับใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้ครับ ตื่นเต้นเปล่า ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นนะเดี๋ยวจับมือหน่อยดิ
ดูจับมือหน่อยนั่น เย็นเฉียบเย็น เฉียบเลย เดี๋ยว นะ อืม ทำ ยังไงถึงจะ ดีขึ้น ไหวเปล่า หายใจ เข้าลึก ๆหายใจออก หายใจเข้าลึกๆหายใจออก โอเคมา ครับ ไหวครับ ครับ นะครับถ้าพร้อมมาเลยครับเพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่า หนึ่งหมื่น บาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ สู้ครับ
สิบนิ้วพนม แล้วก้มลงกราบ ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
ให้เสียงกังวานหวานแวว
ดังมีมนตรา ขอให้เมตตา มหานิยม
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน แขวงเมืองพิจิตร
ใครเห็นสักนิดขอให้ลุ่มลง
วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโง
ใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคง ลงนะ จังงัง
เสรีไม่หล่อ
ขอพรต่อหลวงปู่ศุข
ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์คลัง
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง
ขอให้ลูกดังกังวานสัก
คน
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกรา

กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้
โปรดได้ช่วยดน แฟนๆทุกคน สงสาร

ร้องได้

ลูกทุ่ง